คือเจ้าของบ้านเขาเชื่อว่าเป็นเรื่องศัยศาสตร์

พบเส้นผมปริศนาไม่รู้ของใครมาได้ยังไง
แบบนี้มาอยู่ในบ้านของตัวเอง

แล้วผมคุณร่วงเนี่ยมันก็จะเป็นผมสั้น

แต่อยู่ถ้าห้องน้ำคุณมีผมยาวมาด้วย

จนถึงตอนนี้ยังหาคำตอบไม่ได้จริงนะคะ

จันรามใจเย็นนะคะมีอาชีพเป็นช่างซ่อมหม้อน้ำรถยนต์ที่อำเภอหนองฉาง
ก็คืออยู่คนละอำเภอกับบ้านจุดเกิดเหตุนะคะ ครับ อ่าฮะ
ให้ทีมข่าวฟังบอกว่าพบเส้นผมปริศนาอยู่ในบ้านหลังนี้
คุณไม่ถึงหนึ่งปีพบสี่ครั้งก็เลยพานักข่าวของเราลงพื้นที่ไปดูนะคะ
เอาตั้งแต่เปิดศักราชปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลยละกัน
มกราคมที่ผ่านมาประมาณหนึ่งทุ่มค่ะ
ภรรยาเดินไปที่ห้องครัวหลังบ้าน
ไปเปิดไฟก็พบเส้นผมวางอยู่บนพื้นเป็นกำเลยอะ

ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นผมใครนะคะ
ตอนนั้นไม่ได้เอกใจสิ่งที่ทำคือหยิบไปทิ้ง
มาอีกสามเดือนครั้งที่สองช่วงประมาณสี่โมงเย็น

คราวนี้ลักษณะคล้ายกันเลยสี่นิ้วค่ะ
ตอนครั้งที่สองเนี่ยก็ยังไม่ได้เอกใจอะไร
ไม่ได้คิดมากนะครับเพราะเจอหน้าบ้านไง
มันก็เป็นไปได้ว่าเอ๊ะหมาคาบมากองไว้ที่หน้าบ้านหรือเปล่า

พอครั้งที่สามอีกสองเดือนต่อมาค่ะ
ภรรยาไปพบเส้นผมลักษณะเดิมอีกครั้ง

คราวนี้แหละความฉงนความสงสัยเกิดขึ้นในบัตรดน

และที่สำคัญคุณเห็นบ้านเขาไหมมีรั้วรอบขอบชิด
เอ๊ะมันจะปลิวมาเองเอ๊ะหมาจะคาบมา
มีรั้วรอบขอบชิดแบบนี้มันเข้ามาได้ยังไงนะคะ
ว่าเขายังสงสัยอยู่มันมาจากไหนนะ
คือถ้าไม่ใช่ผมของเราสองคนเนี่ยสามีภรรยาคู่นี้

ผมฝ่ายสามีไม่น่าจะใช่เพราะยาวสี่นิ้วเลยนะ
แต่เจ้าตัวจะไม่รู้จริงเหรอคะว่าผมตัวเองไปกองอยู่ตรงนั้นใช่ไหมคะ
ครั้งที่สามเนี่ยเขาบอกว่าก็เอาไปทิ้งขยะเหมือนเดิมไม่ได้เผานะคะ
แต่ครั้งที่สี่คืนล่าสุดที่ผ่านมานี่แหละค่ะประมาณสองทุ่ม
ขณะที่ เปิดประตูครัวข้างบ้านแล้วเปิดไฟ
เปิดประตูครัวข้างบ้านแล้วก็เปิดไฟ
มองเห็นเส้นผมสีดำมีหนังยางรัดอยู่ยาวสักประมาณห้านิ้ว
มาทิ้งไว้อีกครั้งครั้งนี้ทั้งคู่เริ่มภาวะแล้ว
เนื่องจากพบเส้นผมบ่อยมากไม่ถึงปีสี่ครั้ง
คราวนี้ตกใจค่ะก็เลยนำเส้นผมไปเผา
ครั้งที่สี่ไปเผานะฮะปรากฏว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเนี่ย
ส่งกลิ่นเหม็นตลบอบอวนเลยนะคะแล้วที่สำคัญ
เขาบอกว่ามันก็แปลกนะเพราะว่าเส้นผมบางส่วนเนี่ยไม่ไหม้อะค่ะพี่บุ๊ค
ไม่ติดไฟ ก็เลยนำไปทิ้งไว้หลังบ้านนะคะ
มีภรรยายืนยันว่าที่ผ่านมาเราก็ถามว่าเออใครแกล้งหรือเปล่า

เพราะว่ามันมาทิ้งเป็นกระจุกกระจุกแบบนี้เลย
ใช่ไงใครทิ้ง มันไม่ใช่แค่เส้นสองเส้นแล้วเราก็กวาดรวมๆได้
มันอาจจะเป็นผมเราตกกระจายอยู่ตามบ้าน

อย่างผมปุ้ยผมยาวเวลาร่วงอย่างนี้เราก็กวาดกอง

ใช่เขาบอกว่าที่ผ่านมาเขาก็ไม่เคยมีปัญหากับใครนะคะ

คนแถวบ้านส่วนมากก็เป็นญาติพี่น้องกัน
ปกติทั้งสองคนก็จะไปเปิดร้านซ่อมหม้อน้ำ
ตลาดหนองฉางที่อำเภอหนองฉางนะคะ
จะกลับมาที่บ้านหลังนี้ก็คือคนละอำเภอกัน

คือเอาเป็นว่าสองคนก็บอกว่าไม่ค่อยได้อยู่บ้านหลังนี้หรอก
กลับมาแค่วันเสาร์อาทิตย์เท่านั้นเอง
แต่พี่บุ๊คดูลักษณะทางที่บ้านของเขาเห็นไหม

เธอก็บอกว่าก็ไม่ค่อยได้กลับมาบ้าน

บอกว่าทางสามแพร่งตรงนี้มีคนนำอาหารคาวหวานมาใส่กระทง
ก็เลยแปลกใจว่าเส้นผมที่มามาได้อย่างไร
คาดว่าน่าจะเป็นการกระทำของคนที่มีความเชื่อเรื่องศัยศาสตร์หรือเปล่า
เพราะบ้านของเขาอยู่ห่างจากวัดป่าอ้อไปเพียงสักประมาณยี่สิบเมตรค่ะ
ทีนี้อีกหนึ่งคนที่เรามีโอกาสไปพูดคุยด้วย
ผู้ใหญ่บ้านป่าอ้อชื่อว่าคุณกิจสร้างเหม่งศรี
บอกว่าสาเหตุอาจจะเป็นไปได้ทั้งกรณีหมาหรือว่าแมวคาบมาวางไว้
แต่มันไปวางในบ้านเขาได้ยังไงหมาเข้าบ้านได้ยังไงใช่ไหมฮะ
ก็สงสัยกันต่อค่ะหรืออาจจะมีคนนำไปวางไว้บริเวณทางสามแพร่ง
แล้วลมเกิดพัดมาอันนี้ก็เป็นไปได้นะคะผู้ใหญ่บ้านบอก
เช่นเดียวกับพระครูวินัยทรวิชาญจนะสาโรนะคะ
เจ้าอาวาสวัดป่าอ้อก็ให้ความเห็นบอกว่าอาจจะเป็นไปได้
ประการแล้วค่ะเช่นหมาแมวค่ะมาวางไว้
หรือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเรื่องของศัยศาสตร์เกี่ยวกับทางสามแพร่งนะคะ
จนแล้วจนรอดก็ไม่รู้จริงนะว่าเป็นเส้นผมใคร

ทำให้ผมไปดูข้อมูลเกี่ยวกับวิธีไหว้ทางสามแพร่งเลยนะ
คุณฮะไหว้สัมภเวษีไหว้วิญญาณในช่วงทางสามแพร่งแบบนี้
ผมก็จะไปดูไงว่ามีข้อมูลเขามีคนตัดผมใส่ในกระทงอะไรหรือเปล่า
ตอนไปไหว้อะไรอย่างนี้เหมือนสะดอกเคราะห์เหมือนอะไรหรือเปล่า
แล้วกลุ่มผมที่มาอยู่ในกระทงที่เอาไปไหว้อาจจะปลิวเข้าบ้าน
อันนี้ก็ต้องสืบต่อไปนะฮะ
ยังไม่รู้นะครับว่าผมมาจากไหนนะฮะ